นี้คุณผู้ชมอย่าทำเลยนะมันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
คือน้องเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาปวชอยู่ด้วยกันสองคน ครับ อ่าฮะ
ปรากฏว่าเขาสูบน้ำมันรถจากมอเตอร์ไซคันหนึ่งจะไปเติมอีกคันหนึ่ง
แล้วเพื่อนจุดไฟแชคจะดูดยาเส้น เอา
ไฟลุกพลึบขึ้นมาเลยค่ะ ใช่ เป็นจังหวะเดียวกันเลยเหรอ
แล้วดูสภาพรถสิเสียหายแบบนี้คุณผู้ชม
ไฟเกือบไหม้ห้องด้วย ใช่แล้วมันลามไงแต่โชคดีนะ
ตอนที่กู้ภัยเขาไปถึงเนี่ยชาวบ้านเขาช่วยกันดับไฟตรงห้องพักได้แล้ว
ไม่งั้นนะมันเป็นเหมือนกับห้องแถวห้องเช่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่าให้ไปที่
บ้านเช่าอยู่ที่ตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่เลย
พอไปถึงเนี่ยชาวบ้านดับไฟเรียบร้อยแล้วแหละ
เข้าไปตรวจสอบข้างในมันเป็นห้องแถวปลูกติดกันนะ
แล้วห้องที่หกไฟไหม้ตัวบ้านเสียหายเล็กน้อย
แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียหายทั้งคันเลยค่ะ
แล้วข้าวของเครื่องใช้ในบ้านก็โดนไฟไหม้
เสียหายหลายรายการเหมือนกันมีคนเจ็บด้วย
คือนายวีรพัฒน์มรกฏอายุสิบเจ็ดปีค่ะ

น้องน่ะนะโดนไฟลวกมือโดนไฟลวกลำตัว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่

คนนี้เนี่ยคือเพื่อนร่วมห้องพักนะคะ

น้องเขาก็บอกว่าผมก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาเมื่อกี้
เล่าให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุนะผมอยู่กับเพื่อน

ผมก็เอาท่อยางไปดูดน้ำมันจากถังน้ำมันของรถมอเตอร์ไซคันที่ไฟไหม้นี่แหละ
ผมจะเอาไปเติมมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งของผม
ทีนี้ผมกำลังดูดน้ำมันจากมอเตอร์ไซค์เพื่อนมามอเตอร์ไซค์ผม
แล้วเพื่อนผมมายืนอยู่ด้วย
เพื่อนผมจุดไฟแชคจะสูบใบยาเส้น
โอ้โห กำลังดูดน้ำมันอยู่คุณผู้ชม
ไฟมันลุกพลึบขึ้นมาเลยค่ะ

วิ่งหนีออกมาจากบ้านเช่าทั้งสองคนมาขอความช่วยเหลือนะคะ
แต่ไฟมันลามเร็วนะนี่ไหม้มอเตอร์ไซค์พังทั้งคันเลยค่ะ อืม
อายุสิบเจ็ดทั้งคู่ดีไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้นะคะ
เดี๋ยวตำรวจสพเมืองกะบี่ก็จะเรียกทั้งสองคนไปสอบสวน
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเจ้าของห้องเช่ามาคุยด้วยชดใช้ค่าเสียหายต่อไปค่ะ มาดู